ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างที่มีการกดดัน
แล้วต้องการเรียกร้องให้บังคับใช้กฎหมาย

รอบหนึ่ง วันนี้พูดอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับการใช้กฎหมายบอกว่า ดังนั้นจากนี้ไป

นให้มีความเหมาะสมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ขัดกับหลักสากลนะครับ ในวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงกระแสสังคมที่ต้องการให้เพิ่มบทลงโทษ
ของผู้ต้องหาในคดีข่มขืน
ให้ต้องโทษประหารชีวิตสถานเดียว
นายกบอกว่ามอบหมายเรื่องนี้นะครับ
ให้กับกระทรวงยุติธรรมไปดูรายละเอียด
ของกฎหมายเดิมของไทยและกฎหมายต่างประเทศ

ต้องแก้ปัญหาที่ปลายทางเพียงอย่างเดียว
ต้องดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมปัจจัยต่าง

ที่ประชาชนปัจจุบันนี้ก็เข้าถึงได้ทุกคนทุกที่ทุกวัน
รวมไปถึงการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กันไปด้วย
นายกยอมรับด้วยนะครับว่าขณะนี้
มาตรการทางกฎหมายมีบทลงโทษที่รุนแรงอยู่แล้ว
แต่ว่าต้องแยกนะครับระหว่างโทษข่มขืนกับโทษข่มขืนแล้วฆ่า
ซึ่งก็มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมไปดูในแง่ของรายละเอียด
การประกันตัวการลดโทษในวาระต่างๆของบรรดาผู้ต้องหาคดีเหล่านี้
โดยจะต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีครับ
ธรรมเขาไปดูแล้วว่าเอ๊ะมันจะดูตรงไหนได้ ถ้าพูดถึงมาตรการทางกฎหมาย มันมันมันมีการลงโทษรุนแรงอยู่แล้วประหารชีวิตใช่ไหม มันมีข่มขืนธรรมดากับข่มขืนแล้วฆ่า หรืออะไรคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยมันก็มีกฎหมายเดิมมันอยู่แล้ว ปัญหามันอยู่ที่ว่าผมให้ไปพิจารณาดูที่ว่าจะทำยังไงกับการที่ เรื่องการประกันตัว อันที่สองคือเรื่องการลดโทษ นะมันต้องมีมาตรการอะไรที่เข้มงวดมากขึ้นกระทรวงยุติธรรมกำลังพิจารณาอยู่นะ นะมันมัน
ถ้าสังคมยังเป็นอยู่แบบนี้นะ มันก็จะต้องเกิดขึ้นอีกอะ
ในการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีวันนี้นายกยอมรับด้วยนะครับ

ไม่อยากให้ใครต้องมาสูญเสียชีวิตทรัพย์สินกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
โดยจะต้องดูรายละเอียดของแง่กฎหมาย
แต่ต้องดูให้สอดคล้องและไม่ไปขัดกับกติกาสากลด้วยนะครับ